มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดปีนะคะ

ปรากฏว่าพอลงมาจากเขาเนี่ย
ร้องไห้แล้วก็มีอาการหวาดภาวะแบบแปลกมาก
คนในครอบครัวก็ตกใจว่าเป็นอะไรเด็กคนนี้เป็นอะไร
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
แต่คุณผู้ชมคะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่เรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์อะไรเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ไปดูอาการของน้องก่อนค่ะ เป็นเป็นไรลูกไหนบอกบอก

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าน้องเดียก็แล้วกันนะคะ
น้องอายุสิบเอ็ดร้องไห้แบบนี้

ใครจะไปจับก็แบบไม่ยอมกลัวร้องไห้ไม่หยุดเลย
น้องเขาอยู่ในห้องเช่าในพื้นที่อำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
หวาดระแวงแม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองและคนในครอบครัวนะคะ
ไม่กล้าให้ใครเข้าใกล้เลยไม่กล้าให้ใครจับตัวเลย

และทุกคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
พ่อก็เลยไปจุดทูบไปไหว้ใต้ต้นมะขาม
ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง
พ่อมองในมุมของความเชื่อความลี้ลับอะค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
คือพ่อสงสัยว่าลูกไปเล่นอะไร
ไปทำอะไรผิดต่อสิ่งลี้ลับหรือเปล่า
เพราะปกติลูกไม่เคยเป็นแบบนี้
รู้แค่ว่าเมื่อตอนเย็นลูกสาวกับเพื่อน
ขึ้นไปเล่นบนเขาอยู่ด้านหลังห้องเช่า
สงสัยไปลบหลู่อะไรในป่าในเขาหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้ว่าเด็กเขากลัวอะไรเพราะเด็กเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ครับ เขากอดอกผวาตลอดเวลาเหมือนเขากลัวเหมือนใครทำอะไรเขาอะไร ผมนะว่าคนถ้าเด็กกลัวเด็กมันก็ไม่ค่อยกล้าพูด อ๋อไม่เคยเป็นแบบนี้นะ อ๋อ มีสองอย่างนะ
แต่คุณผู้ชมคะจริงแล้วไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรค่ะ
คือวันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเรา

ไปเจอน้องเดียผู้เสียหายอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
แต่พอน้องเห็นนักข่าวน้องก็ยังกลัวนะ
น้องยังตกใจยังหวาดภาวะยังระแวงอยู่นะคะ
น้องเดียพาคุณบอมนักข่าวของเราไปชี้จุดที่เกิดเหตุเลยค่ะ
อยู่ห่างจากห้องพักห้าร้อยเมตร
มันเดินไปได้หลายทางนะน้องก็พาทีมข่าวของเราไป
ผ่านห้องพักไปไปด้านหลังก็จะเป็นตีนเขา ครับ

แล้วถ้าทะลุป่าตรงนี้ค่ะจะเป็นภูเขา

เด็กในพื้นที่ก็ไปเล่นตรงนั้นกันเป็นประจำ
น้องเดียเล่าว่าหกโมงเย็นวิ่งเล่นอยู่
มีผู้ชายคนหนึ่ง ตัวเตี้ยผิวดำ ครับ
มีหนวดเคราวใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวใส่แมสปิดบังใบหน้า
ผมสั้นแขนสองข้างศักยันต์ลายพญานาค
แก้มซ้ายศักยันต์รูปหัวใจ

พาน้องพาดบ่าวิ่งเข้าไปในป่าเหมือนจะล่วงละเมิดน้อง
น้องก็กรีดร้องเพื่อขอความช่วยเหลือ
คนร้ายมันเลยตกใจวิ่งหนีเข้าไปในป่า
นี่ค่ะคือต้นเหตุที่ทำให้น้องร้องไห้หวาดระแวงหวาดภาวะตลอดเวลา
มันคือไอ้ผู้ชายคนนี้ ที่มาก่อเหตุแบบนี้กับน้องนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของน้องค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกันเรียกว่านางสาวน้ำพึ่งนะคะ
แม่บอกว่าลูกสาวเนี่ยวิ่งกลับมาบ้านด้วยอาการหวาดภาวะ
พูดแต่ว่ากลัวกลัวหนูกลัวไม่เอาแล้วหนูกลัว
พูดวนไปวนมาแบบนี้เหมือนแบบสติหลุดไปเลยอะค่ะ
ก็เลยพาลูกไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
พอลูกเริ่มมีสติลูกถึงพูดว่าถูกคนร้ายอุ้มเข้าป่า
และคนร้ายพยายามจะล่วงละเมิดน้อง
ก็ลักษณะของคนร้ายแต่น้องเขาจำได้ค่อนข้างละเอียดนะน้องคิงเนาะ
จำเรื่องของการแต่งตัวเรื่องของรอยสักเรื่องอะไร

สงสัยว่าเป็นคนที่เพิ่งออกมาจากเรือนจำหรือเปล่า ไม่เขาบอกไม่ได้เจอผีเขาบอกว่าเป็นผู้ชายแม่ตัวตัวตัวเตี้ยดำดำ เอ่อใส่แมสใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวปิดแมสใส่แว่นตาสีดำแล้วก็ใส่หมวกเขาลากหนูเข้าไปในป่าแล้วก็
แล้วหนูก็กรีดร้องหนูก็พยายามสู้สู้ดินหลุดได้มาได้

ไม่คิดอย่างเดียวว่าเขาเพิ่งออกจากคุก
เพราะเขามีรอยสักน้องเห็นรอยสักเขาด้วยอะไรด้วยค่ะ
ไม่คุ้นหน้า ไม่มีลักษณะ ไม่คุ้น ไม่มี

เราก็ไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
เผื่อมีใครพบเห็นผู้ชายลักษณะเหมือนที่น้องบอก
คุณสุวรรณค่ะเป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า

ไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครลักษณะท่าทางแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน

เป็นห่วงความปลอดภัยของชาวบ้านทุกคนเลยอะค่ะตอนนี้ ก็อยากให้เพิ่นมาอยู่แล้วเนาะมาตรวจเบิ่งอันนั้นนี่แหละเนาะ นั่นแล้วมันอันตรายเด้นี่ เด็กน้อยพวกนี้เขาก็แล่นเล่นอยู่ตลอดแม่นบ่เขาก็บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิมีจังซี่แม่นบ่ล่ะนั่น ล่ะแม่ว่าน่ะ แม่น แม่นแม่นเล่นตลอดอ้อมเขาก็แล่นเล่นน้ำหมู่นี่แหละเด็กน้อย ครับอืมแม่น ครับ อืมอืม หม่องนี่เด็กนี่แถว นี้เพิ่นมาแล่นเล่นมา
ตลอด แม่ก็บ่ฮู้จักได้ว่ามันสิมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่นบ่ล่ะ แจ้งตำรวจไว้แล้วนะคะที่สภ.เมืองชลบุรีค่ะแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้านะครับส่วนเหตุการณ์นี้